สวัสดีครับ สวัสดีคุณชิสานะครับ คุณชนะสวัสดีค่ะ มากัดให้สะบัดกันทุกข่าวกับเราสองคนชิสาและคุณชนะในคู่กัดสะบัดข่าวค่ะ
มาเจอกับเราแบบนี้นะครับสิ่งที่เราต้องการจากคุณผู้ชมไม่แค่แค่เปิดทีวีดูอย่างเดียว
ต้องการให้คุณผู้ชมส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกับเรากันด้วย
จัดรายการไปพร้อมกันเลยดีค่ะวันนี้นะเราถามถึงเรื่องของสิทธิ์คนละครึ่งแล้วกัน
ดีมากเลยวันนี้วันแรกด้วยหลายคนก็รีบตื่นมาลงทะเบียนตั้งแต่หกโมงเช้า
อยากจะถามคุณผู้ชมว่าถ้าคุณนะได้รับสิทธิ์คนละครึ่งอืม
คุณจะใช้สิทธิ์นี้ซื้ออะไร อ้าวสิทธิ์ของใครก็สิทธิ์ของคนนั้นแต่แค่อยากจะรู้ เป็นคนอยากรู้
บอกกันมาหน่อยแล้วกันว่าจะใช้สิทธิ์นี้ในการซื้ออะไรนะจ๊ะ ใช่แล้วค่ะเรียกว่าเปิดต้นสัปดาห์มามีเรื่องตื่นเต้นมากมาย
พ่อแม่ผู้ปกครองคนอายุสิบแปดปีก็อาจจะตื่นเต้นเรื่องการได้รับเงินคนละครึ่งแต่เด็กๆนักเรียนเขาก็ตื่นเต้นกับการที่จะได้ไปโรงเรียนวันแรก
หลายจังหวัดคุณผู้ชมมีบรรยากาศการเปิดเทอมวันแรกมาให้ชมกันไปดูกันหน่อยไหมว่าคึกคักกันขนาดไหนค่ะ
เริ่มกันที่ชัยนาทเลยค่ะโรงเรียนอนุบาลชัยนาทนะคะวันนี้ผู้ปกครองมาส่งนักเรียนกันคึกคักเลย นะผู้ปกครองอย่างที่คุณชนะบ่นไปไงว่าแบบอยากจะส่งนักเรียนไปเรียนแล้วครับ
เด็กๆเองก็อยากจะไปเจอเพื่อนๆ แต่ทุกคนก็ทำตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด นะคะเอาดูสิว่าเด็กๆเขาเตรียมพร้อมยังไงบ้างนี่ ครับ
ไปดูกระเป๋าค่ะ กระเป๋านี่ใบใหญ่เลยอัดแน่นมาเต็ม อ่า กระเป๋า อย่างน้องคนนี้
มาเต็มจริงทั้งกระเป๋าทั้งตัวปิดเทอมนานอะ
หอกนะลูกนะแล้วไม่ใช่แค่นั้นต้องสแกนมือสแกนอุณหภูมิ
วัดหน่อยสิอุณหภูมิร่างกายปกติไหม
เสร็จแล้วก็ต้องไปล้างมือนะคะล้างมือให้สะอาดเช็ดเท้า
ในกระบะแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นการ นี่ครับแบบนี้
ทั้งหมดที่ทำเนี่ยก็ให้ผู้ปกครองสบายใจ

โรงเรียนแห่งนี้จะเรียนเป็นเลขที่
คู่ขี้ผลัดกันเรียนคนละวัน
ทำให้นักเรียนที่มีกว่า สองพัน คนเนี่ยนะคะลดจำนวนลง
หนึ่งเหลือพันเดียวเพราะฉะนั้นมันก็จะสามารถควบคุมความปลอดภัยอะไรต่างได้ดี
ครับส่วนภาพที่เห็นอยู่นี่คือที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
เป็นภาพบรรยากาศของวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานี
ก่อนหน้านี้ครับเขามีการเรียนออนไลน์มาประมาณสักสองสัปดาห์
นี่เพื่อนก็แจกชงแจกชีสเรียนตามเรียนกันตามไม่ทันนะ

นักเรียนที่มาเรียนวันแรกวันนี้เขาก็เดินเป็นแถวกันแบบเป็นระเบียบ
ทางโรงเรียนนะครับเขาให้ความมั่นใจ
ในเรื่องของการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อตามสถานที่ต่างในโรงเรียนนี่แหละ
แล้วก็คัดกรองนักศึกษาแบบเจ้มจน ก็คือเข้มข้นนะฮะ
และปฏิบัติตามมาตรการอย่างเข้มข้นก่อนที่จะเข้าห้องเรียน
คือนี่บรรยากาศคือทุกคนต้องสะอาดก่อนที่จะเข้าไปนะ
จะได้สบายใจกันนี่นักเรียนเวลาเขานั่งเรียนนะไปดูภาพบรรยากาศข้างในกันหน่อย
เขาก็ต้องเว้นระยะห่างกันด้วยยังไงรู้ไหมเวลาโต๊ะมันอยู่ใกล้กันนะ
เอากระเป๋าเนี่ยมาวางขั้นเอาไว้เลย อ่ามันจะได้แบบว่ามีพื้นที่ในการเว้นระยะห่างซึ่งกันและกันนะครับ

เอาอย่างนี้ละกันคุณผู้ชมบางโรงเรียนในจังหวัดอุบลราชธานีอย่างโรงเรียนมัธยมใหญ่ของทางจังหวัดเนี่ย
ผู้บริหารสถานศึกษายังประกาศปิดโรงเรียนอยู่นะ

ตามปกติก็คือในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ
ค่ะก็อย่างที่ได้เรียนแจ้งคุณผู้ชมไปก่อนหน้านี้นะคะ
ว่าแต่ละโรงเรียนก็ต้องดูด้วยว่าตัวเองอยู่พื้นที่สีอะไร

แล้วก็จัดการเรียนการสอนไปตามรูปแบบที่ทางกระทรวงศึกษาธิการกำหนดมา
ทั้งหมดทั้งมวลก็อยากจะให้ทุกอย่างมันขับเคลื่อนไป
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลตัวเองหรือว่าเรื่องของการศึกษาด้วยนะคะ
เอาล่ะเมื่อเช้านี้หลายคนวุ่นวายเลย

เรื่องของการลงทะเบียนคนละครึ่งเอาใครทำได้ลงทะเบียนได้ยกมือขึ้น

ส่วนใครทำไม่ได้ยกมือขึ้น ก็พึบพับพึบพับก็ยกอีก
พอกันเอาไปดูกันหน่อยนะครับเรื่องของปัญหาของคนที่ไม่สามารถลงทะเบียนได้นะครับ

คือผมคุยกับหลายคนบางคนเจอกับหมุนติ้วหมุนติ้ว

แล้วยังไงตานี่หมุนติ้วตามจนตาเหลมาชนกันแล้ว

เรื่องของเรื่องเนี่ยหลายคนตื่นเช้าหกโมงเป๊ะเลย

เจอปัญหาแบบนี้ไอ้หมุนติ้วหมุนติ้วจนไม่รู้จะทำยังไง
เอางี้ละกันทั้งผู้ที่ใช้สิทธิ์เก่ารวมไปถึงเตรียมจะใช้สิทธิ์ใหม่
ลงทะเบียนใหม่หมดเลยนะต้องบอกแบบนี้
ล้านสิทธิ์ที่เขาให้ลงทะเบียนใหม่พร้อมกัน

พอกดลงไปพร้อมกันมันก็เลยขึ้นมาแบบนี้ไง
ทีนี้ชาวเน็ตเขาก็เลยช่วยกันแชร์วิธีนะคะว่า

บอกแบบนี้ค่ะว่าเปลี่ยนจากลงในแอปเป่าตังค์
แต่ว่าทางกรุงไทยเองเขาก็ยืนยันนะว่า

การลงทะเบียนแบบนี้เนี่ยสามารถลงได้เรื่อยนะคะ
ความสามารถในการลงเขาบอกระบุมาเป็นสถิติเลยนะว่า
วินาทีละหนึ่งล้านหกแสนคน

บางปัญหามันก็มีแล้วก็แก้ไขได้
แต่บางปัญหาก็มีแล้วก็อยากจะรู้เหมือนกันจะแก้ไขอย่างไร
ปัญหาที่ตามมาก็คือ
มีประชาชนบางกลุ่มที่ลงทะเบียนคนละครึ่งแล้วไม่สำเร็จ
แล้วได้รับการแจ้งอีกประเภทว่า
ว่าท่านคือผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการเพิ่ม
กำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษแล้ว
ถ้าหากประสงค์จะเปลี่ยนแปลงการใช้สิทธิ์มาใช้โครงการคนละครึ่งเฟส๓
จะต้องเข้าร่วมโครงการผ่านแอปพลิเคชันเป่าตังภายใน ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้
อันนี้จะเป็นข้อความแจ้งเตือนมาแบบใหม่
ครับเอายังไงซะมีปัญหาอะไรก็ตามแต่นะครับ

แล้วก็ลองค่อยแก้ไขกันไป
ผมจะบอกแบบนี้บางคนบอกว่าเฮ้ยทำไงยังไม่ได้ยังไม่ได้
เพราะว่ามีความตั้งใจอยากจะใช้โครงการนี้จริง

เอางี้ละกันบอกเอาไว้เพื่อความสบายใจนะครับ
เพราะว่าอัปเดตจำนวนผู้ที่ลงทะเบียนล่าสุด

ดิฉันเปิดเข้าไปในเว็บไซต์คนละครึ่งดูแล้วเขามีปุ่มให้กดนะคุณผู้ชม
เช็คดูสิตอนนี้ เก้าล้านสองแสนหนึ่งหมื่นหกพันแปดสิบห้า สิทธิ์นะคะ
ครับก็ยังมีเวลากันอยู่ค่อยลงค่อยค่อยทยอยกันลงไปนะไปลงพร้อมกันเนี่ย
อย่างว่าเรื่องของระบบอินเทอร์เน็ตมันก็ชนกันแบบนี้
เข้าใจแหละแต่ว่ามันเหลือแค่เก้าล้านสิทธิ์ไง
บางคนก็คือใช้มาคนละครึ่งช่วยบรรเทาภาวะต่างในการจ่ายเงินภาระในการซื้อข้าวซื้อของได้ครึ่งหนึ่ง
แต่คุณก็ไปตรวจสอบสิทธิ์ให้ดีเพราะว่าถ้าใครใช้สิทธิ์คนละครึ่ง
คุณก็ไม่สามารถใช้สิทธิ์โครงการยิ่งใช้ยิ่งดีหรือโครงการลดหย่อนภาษีได้
อันนี้ก็ต้องเช็คเงื่อนศึกษากันให้ดีก่อนนะ
คุณผู้ชมครับยังส่งข้อความไลน์มาคุยกันได้นะเดี๋ยวจะไปอ่านในนั้นในช่วงหน้า
ส่วนช่วงนี้พักกันครู่เดียว ไปดูเรื่องราวที่ว่าแปลก แป๊บเดียวค่ะ
มันมีแบบนี้ด้วยเหรอแสงไฟปริศนามันมาแบบนี้มันมาแล้วยังไง
มันมาแล้วเกิดเหตุการณ์ประหลาดกบตายปริศนาสี่วันสิบเจ็ดตัว
หลังจากมีแสงเนี่ยโผล่ขึ้นมา ตามต่อกันแบบชัดๆในคู่กัดสะบัดข่าว โอ้โห

ทั่วทั้งโลกเนี่ยใครเขาก็คิดถึงเมืองไทย

เป็นเมืองท่องเที่ยวเป็นจังหวัดชื่อดังของประเทศไทย
กรกฎาคมนี้มีลุ้นจะได้ไปเที่ยวภูเก็ตกันแล้วโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาติที่จะมา
แต่คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะคะเขาก็มีมาตรการเข้มงวดในเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดเหมือนกันค่ะ

ต้องบอกอย่างนี้เห็นภาพบรรยากาศภูเก็ตแล้วเป็นไงคุณชนะดีดีเนอะทะเล
สวยหาดทรายใสแล้วก็มีการแสดง
โอ้โหเรียกว่าวือหวาตรการตาจริง นี่แบบนี้แบบนี้

ถูกต้องค่ะแล้วนักท่องเที่ยวต่างชาติเองก็คิดถึงเหมือนกัน
นายกรัฐมนตรีสั่งการมาว่าอยากจะเตรียมพร้อมให้เปิดประเทศแล้ว

แต่ก็ต้องมีเงื่อนไขในเรื่องของการฉีดวัคซีนให้ครบ
ถือว่าเป็นการฟื้นฟูอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว
ซึ่งสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยมาโดยตลอด

แล้วก็มีการที่จะควบคุมการเข้าออกได้ดี

คือเขามีกำหนดในเรื่องของมาตรการและความปลอดภัย

เปิดรับเฉพาะนักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีน
ครบโดสของวัคซีนแต่ละชนิด
มีระยะเวลาการฉีดมากกว่าสิบสี่วัน

และมาจากประเทศต้นทางที่มีความเสี่ยงต่ำ

ตามหลักเกณฑ์ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ

และเดินทางมาพร้อมผู้ปกครองที่ฉีดแล้ว
เดินทางเข้าประเทศได้แต่ถ้าเด็กอายุระหว่างหกถึงสิบแปดปี
คุณต้องตรวจเชื้อถ้าเข้าไปสู่จังหวัดภูเก็ตนะ
ครับแล้วก็พักในโรงแรมที่มีมาตรฐานด้วยนะ

ก็คือเที่ยวได้เฉพาะในภูเก็ตสิบสี่วันไง

ต้องตรวจด้วยนะคะตรวจหาเชื้อ
มีเอกสารรับรองการฉีดวัคซีนด้วย

แล้วต้องมีการรายงานตัวแล้วก็ตรวจเชื้อโควิดสิบเก้าด้วยนะ

สบายใจได้เพราะว่าชาวภูเก็ตตอนนี้เอง
เขาระดมฉีดวัคซีนไปมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ

เพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดจังหวัดในครั้งนี้
แล้วเตรียมที่จะเปิดประเทศต่อไป
อ่าจังหวัดภูเก็ตถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ

แล้วก็เดี๋ยวนับถอยหลังประมาณสักสามสัปดาห์

บรรยากาศการท่องเที่ยวคงจะคึกคักขึ้นมากกว่านี้นะคะ
ไหนเราก็พูดถึงการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ซึ่งนักท่องเที่ยวที่มาไทยจำนวนมากก็คือ
ความตื่นตาตื่นใจของจีนมีมากมาย

คุณเนี่ยหลงเสน่ห์ผู้หญิงขนตางอนไหมคะ

มองที่ตาก่อน แล้วมันจะยังไงคะ
เอ้าตามองตาสายตาก็จ้องมองกันรู้สึกเสียวซ่าน

นี่เอาดูแต่งหน้า
ทา shimmer แล้วที่เห็นที่เป็นสีดำเส้นไม่ใช่อายไลเนอร์นะคะ เดี๋ยว

แต่งเป็นคลีโอพัตราสวยขนาดนี้อยากจะเฉลยตรงนี้ว่าเธอคนนี้คือเจ้าของสถิติขนตายาวที่สุดในโลกค่ะ

ยาวขนาดไหนดิฉันวัดมาแล้วแล้วก็ขอบอกตรงนี้เลยว่ายาวถึงแปดนิ้วค่ะคุณชนะ

ยาวมากจริงยาวกว่าผมอีกด้วยซ้ำไปนะ

เธอบอกนะว่าขนตาของเธอยาวขึ้นเรื่อยนับตั้งแต่เธอนั้นได้ครองสถิติขนตายาวที่สุดในโลกมาตั้งแต่ปี สองพันห้า

ตอนนั้นน่ะยาว สี่จุดแปดแปด นิ้วนะ

แล้วตอนนี้ยาวเนี่ยแปดนิ้วเข้าไปแล้ว
ถูกต้องเธอคนนี้คือนางหยูเฉียนเสียค่ะคุณชนะ
ครับแล้วหลังจากนั้นนะครับขนตาของเธอก็ยาวไม่หยุดเลยใช่ไหม

ตั้งแต่ลงกินเนสบุ๊กนะครับโอ้โหบอกเลยนะมันอัศจรรย์ใจ
ถามว่านางหยูเนี่ยอาศัยอยู่ตรงไหนอยู่ในเมืองฉางโจมณฑลเจียงซู
เธอเล่าว่าเมื่อปีห้าแปดก็คือสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเธอค้นพบว่าตัวเองขนตาเนี่ยค่อยยาวขึ้นเรื่อย
มาแบบช้าแต่มาตลอด

เธอเลยตัดสินใจไปหาหมอแต่หมอบอกว่าเฮ้ยเธอโอเคไม่ได้เป็นไรไม่ได้มีอะไรผิดปกติ
เธอก็เถียงเอาแล้วมันไม่ผิดปกติได้ไงผลขนตามยาวขนาดนี้

เอาแต่อย่างนี้เธอเนี่ยก็ตัดสินใจนะบำบัดความผิดปกติ ด้วยวิธีธรรมชาติ
ที่หุบเขาแห่งหนึ่งอยู่ปีกว่าโอ้โหไม่รู้ว่าเป็นเขาเหลียงซานหรือเปล่า

เอ้าแต่ทั้งนี้เธอบอกว่าเธอค้นพบตัวเองแล้วว่านี่แหละคือสิ่งที่ทำให้เธอนั้นไม่เหมือนคนอื่น
มันเปรียบเสมือนของขวัญจากพระเจ้าทำให้เธอตัดสินใจเปลี่ยนชีวิตเลยเปลี่ยนมาหันมาภูมิใจกับความที่ว่า
ขนตายาวของเธอแบบนี้ โอ้ โห ยาวจริงๆโอ้คุณ ชิสาลองคิดดูสิ ขนตา ขนตายาวขนาดนี้โอ้โ ฮแล้ว วัดแบบนี้คุณดึงออกมา คุณชนะเออ
ค่ะใช่ค่ะขนตายาวขนาดนี้ คุณกำลังจะบอกว่าขนจักรแร้
ผมแค่บอกว่าลองคิดดูสิขนตายาวขนาดนี้

ก็เป็นอะไรก็แค่นั้นเอง

แต่มันก็น่าคิดไงว่าเออทำไมเขาถึงขนตายาวผิดปกติ
เออบางทีอาจจะไม่สามารถพิสูจน์ได้เนอะ

เรื่องของความที่รู้สึกว่าเอ๊ะอะไรเราของเรามันผิดปกติหรือเปล่า

มันเป็นความพิเศษที่เรานั้นมีไม่เหมือนคนอื่น

คุณผู้ชมไหนพูดถึงเรื่องของผู้หญิง
ผู้หญิงแล้วมาคุยเรื่องของคนที่มีลูกสาวกันบ้าง
ดิฉันเองก็มีลูกสาวอายุสามขวบกว่าก็รู้สึกว่าเออน่ารักดี

เป็นเด็กผู้หญิงแต่งตัวน่ารักหน่อยใช่ไหมคะ
คงจะเรียบร้อยเลี้ยงง่ายแหละไปดูบ้านนี้ไหมคะเรียบร้อยเลี้ยงง่ายง่ายจริงค่ะ
คือดิฉันก็ไม่รู้นะคะว่าดิฉันคิดไปเองคนเดียวหรือเปล่านะคะ
ว่าการมีลูกสาวเนี่ยเป็นอะไรที่เลี้ยงง่ายละมุนหัวใจมากนะคะ
แล้วก็จะมีความมุ้งมิ้งนะคะ
ดิฉันก็โหยหาการมีลูกสาวมาตลอดเวลาค่ะจนดิฉันได้คนนี้นะคะ

คือนางแบตเต็มมากค่ะตั้งแต่เช้ายันค่ำค่ะแบตนางไม่เคยหมดเลยค่ะ
ดิฉันก็ไม่รู้นะคะว่าลูกบ้านอื่นจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า
แต่ว่าตอนนี้ดิฉันอยากจะเป็นลมมากเลยค่ะ

โอ้
สรุปลูกสาวหรือลูกชายทำไมสนอย่างนี้
ลูกสาวสองคนนะคุณผู้ชม
แต่ว่าแหมพี่กับน้องเล่นกันสนุกสนานฝุ่นแป้งนี่ตลบอบอวนทั่วห้อง

โอ้โหคุณแม่บอกบ้านอื่นก็เป็นอย่างนี้กันไหมคะ
ดิฉันเชื่อว่าลูกแต่ละบ้านก็คงมีเอกลักษณ์นะ
มีการเรียนรู้ที่แตกต่างกันไป
เอาเป็นว่าคนเป็นแม่ก็ต้องทนเหนื่อยหน่อย
กว่าเขาจะโตก็จะได้เรียนรู้สิ่งต่างจะได้เก่ง

เอาล่ะยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์อย่างที่เขาว่าแหละ

เอ้าคุณผู้ชมไปดูลูกชายกันบ้างดีกว่า

คุณพ่อเขาไปถามลูกชายไงลูกชายเขารักแม่มาก
ลูกเอ้ยเดี๋ยวจะวันเกิดแม่แล้ว
เราซื้ออะไรเป็นของขวัญให้แม่เขาดิ

เอาดิ ลูกพูดเองนะจ๊ะแม่จ๋า

จ๋าลูกเขาบอกอย่างนี้
เนี่ยพ่อเองนะก็ลำบากใจ
อยากจะซื้อของขวัญให้แม่แต่ไม่รู้จะซื้ออะไรดี
ก็เลยถามลูก ถามลูกลูกบอกว่าพ่อครับผมอยากได้อยากได้แม่ใหม่

จะรอช้าอยู่ทำไมรีบไปจัดเลย

จัดแม่ใหม่จัดแม่ใหม่ ก็ตามคำขอของลูก
เฮ้ย ต้องถามก่อนว่าแม่ใหม่ที่ว่าหมายถึงแม่อะไร
แม่กุญแจไหม เออแม่ เออ

เอาสีน้ำมาระบายสีกันฝึกระบายสีแบบเด็กไง

ไม่รู้มีอะไรต้องไปนอนอยู่โรงพยาบาลแล้วอะ

จะหาของขวัญให้แม่ทั้งที

ค่ะ

จากหาแม่ใหม่ไปดูเรื่องราวของ

ลือลั่นสนั่นโซเชียลกันเลยล่ะครับ
ของเราเหรอคะมีส่วนผสมของลกแมวเพื่อความมั่งคั่งร่ำรวยค่ะ แล้วก็จะเป็นของเครือเขาหลงนะคะ ให้คนรักคนหลงไหลอุปถัมภ์ค้ำชูแล้วก็ดินเจ็ดบาท
เพื่อความขลังคุณพี่ ใครกินก็กินผมไม่กินคนนึงแล้ว
คุณ น้ำปลาร้าอะไรใส่รกแมว

โอ้โหมันเป็นลีลา
นะทำให้สนุกลูกค้าจะได้ติด
นั่นเป็นลีลาในการนำเสนอของแม่ค้าคนนี้
กินขาดจริงแค่ชื่อร้านก็กินขาดแล้วนะ
ก็คือ ร้านส้มตำวิปริต ค่ะ
คนกินไม่จำเป็นต้องวิปริตใช่ไหมคะ

ดูแล้วเครื่ององค์ทรงแต่งองค์ทรงเครื่องของเขา
เครื่องหัวของเขาชุดเชิดโอต่างต้องยอมรับว่าแซ่บจริงนะ
โอ้แต่เอาจริงผมเชื่อว่าอร่อยแหละ
แต่เรื่องแต่ลีลาเขาทำให้แบบสนุกขำไปงั้นแหละ
จริงลูกค้าเขาชอบนะเวลาซื้อของแล้วแม่ค้าชวนคุย
บางทีก็บางทีไม่ค่อยหิวหรอกแต่อยากไปเจอแม่ค้าไง
ก็จริง ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะชื่นชมชื่นชมคุณผู้ชม
ไปดูเรื่องราวประหลาดบ้างค่ะเกิดขึ้นที่จังหวัดสุรินทร์
คุณชนะเกริ่นไปตั้งแต่ต้นรายการแล้วว่าแสงประหลาดที่มาเนี่ย
มันทำให้กบตายเฮ้ยแล้วมันคือแสงอะไรแล้วมันตายเยอะขนาดไหนไปดูกันหน่อยค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะ บรรยากาศยามค่ำคืนมันวังเวงวิเวกวิเวงวงมากเลยทีเดียว ครับ
เนี่ยเป็นภาพจากวงจรปิดทำให้คุณผู้ชมได้เห็นวงของแสงไฟปริศนาที่อยู่มุมขวาบนเห็นไหมคะ
มันค่อยค่อยคล้อยต่ำลงมาต่ำลงมาแล้วมันก็หายไป เฮ้ยมันหายวับไปเลยอะ
เฮ้ยคุณ เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถึงสามครั้งสามคราเลยนะคะ สามครั้ง
ครั้งที่หนึ่ง สิบมิถุนายนประมาณสักสองทุ่มห้าสิบสี่นาที ครับ
แค่นั้นยังไม่พอกล้องยังบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ครั้งที่สอง
วันที่สิบเอ็ดมิถุนายนประมาณสามทุ่มสี่สิบเจ็ดนาทีครับ
ยังมีอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชมคราวนี้มาช่วงช่วงเช้ามืดอะ
ประมาณ ตีสี่ ตีสี่สิบเอ็ดนาทีคุณชนะ ของวันที่สิบสองมิถุนายน
และลักษณะแต่ละครั้งคล้ายกันเลยคือดวงไฟกลมขาว
มีแสงวาบวาบแบบเนี้ย อ้าวเขาว่ากันว่าเห็นแบบนี้แล้วก็รู้สึกแปลกแปลกแล้วถูกไหม
ใช่สิ แต่มันมีแปลกกว่านั้นครับพอเราไปถามนางคำพานบุญเลิศเจ้าของฟาร์มกบ
ที่บ้านหนองขอนใหญ่ตำบลบุกแกรกอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์
คนที่เขาโพสต์เรื่องราวปริศนาไว้นั่นแหละเขาบอกว่ากบถูกฉีกขาหักกระดูก
โอ้โหอะไรจะดูน่ากลัวขนาดนั้นเขาถ่ายภาพเอาไว้นะครับแล้วไปโพสต์ในเฟซบุ๊กด้วย
คือนางคำพันธ์พาทีมข่าวของเราไปเดินดูบ่อเลี้ยงกบ บนพื้นที่สี่ไร่
บอกว่าวันที่พบซากกบน่ะตอนตีห้า เจอกับซากกบเนี่ยมดมันไต่เลยนะ
สดสดร้อนร้อน ก็ก็ลักษณะเหมือนกับว่ากบมันเพิ่งตายไม่นาน โอ้โห
คาดว่าจะตายก็ช่วงประมาณตีสามถึงตีสี่ช่วงที่เห็นไฟนั่นแหละ นั่นไงนะ
แล้วต้องบอกอย่างนี้นะว่ากบที่เขาเจอเนี่ยเขาบอกว่าถูกฆ่าสี่วันติด
นับจำนวนศพกบแล้วสิบเจ็ดศพนะคะ ครับ
บางตัวกระดูกหักแตกละเอียดบางตัวถูกฉีกขาขาด

แต่คุณผู้ชมมันเป็นสภาพที่มันเกิดขึ้นจริง

ที่ต้องบอกแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ชาวบ้านเขาตื่นตกใจ

คนโพสต์ยังสังเกตด้วยว่าช่วงที่เจอไฟประหลาดเนี่ยมีเสียงด้วยคุณชนะ
เสียงดังป๊อก คล้ายแมลงตัวใหญ่บินมาตกที่บ่อปูนที่เลี้ยงกบ
เธอก็เลยยิ่งสงสัยเอ๊ะมันตกลงเสียงอะไรตัวอะไรมาฆ่ากบกันแน่ค่ะ มันก็สองจิตสองใจแต่ถ้าคำ

กบกระดูกหักอะ มันแบบมันมันอ่อนละเอียดไปหมดเลยอะ
นั่นคือข้อสงสัยของชาวบ้านแถวนั้นนะครับ
มันเป็นความเชื่อของชาวบ้านแหละคือเขาตั้งข้อสงสัยว่า

ซึ่งนางคำพานก็ยังบอกอีกว่าล่าสุดนะยังไม่มีกบตายเพิ่มนะ
แต่ก็ต้องคอยเช็คกล้องวงจรปิดมันทุกวันเลย
คนมันรู้สึกระแวงไปแล้วอะ ใช่ใช่นะ
พูดถึงผีโพงนิดนึงเป็นความเชื่อเกี่ยวกับผีทางภาคเหนือนะ
ผู้ที่เป็นผีโพงตอนกลางวันเนี่ยค่ะจะเหมือนคนธรรมดาปกติทั่วไป
แต่พอกลางคืนปุ๊บ หมาเห่าหมาหอนแบบนี้
เขาก็จะกลายร่างเป็นผีโพงมีแสงสว่างหรือมีดวงไฟที่รูจมูก
แล้วก็จะออกหากินพวกกบเขียดศพหรือว่ารกเด็กเกิดใหม่
อันนี้เราก็จำลองกราฟิกมาให้เห็นภาพเข้าใจง่ายเพราะไม่น่าจะมีใครเคยเห็นตัวจริง
เราไม่รู้ว่ามีอยู่จริงหรือเปล่าแต่เป็นความเชื่อที่เขาเล่ากันมา
มันก็น่ากลัวแหละแต่ว่าก็เดี๋ยวรอดูว่า
เรื่องแบบนี้ไว้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
คุณผู้ชมครับพาไปดูอีกหนึ่งเรื่องแล้วกัน
มันเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องมาจริงแต่มันก็หลายปีแล้วนะกับข่าวนี้
ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณผู้ชมเคยได้ยินข่าวนี้ไหม

เนรคนหนึ่งเป็นข่าวเมื่อประมาณสักปีสี่เจ็ดอะนานแล้วนะ
เขาบอกว่าเนรคนนั้นกลับมาอีกแล้วครับ
ย
ลงในกลุ่มชมรมคนรักหนองไผ่ว่า
เจอกับอดีตเนรปอบคนนี้ที่ตะบนท่าแดงครับ
ซึ่งคนที่เห็นโพสต์นี้เขาบอกว่ากลัวมาก
แล้วบอกว่าเขาก็ดูปกติดีนะ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยประวัติเนรปอบกินเป็ด
อดีตครับเคยเป็นข่าวโด่งดังจากพิธีกรรมสุดประหลาด
ที่จังหวัดลบบุรีเมื่อปี สองพันห้า
ถ้านับย้อนหลังก็ประมาณสักสิบเจ็ดปี

นานแล้วครับตอนนั้นน่ะเป็นข่าวดังเลย
คือจับเป็ดตัวเป็นเป็นควักไส้ออกมากินแบบสดโอ้ย

แล้วรู้สึกแบบไม่ค่อยสบายใจกับภาพแบบนี้

คือเรื่องของเรื่องน่ะในตอนนั้นในปีนั้น
เนรคนนี้กินอาหารแบบสด
แล้วต่อมาเคยพยายามคิดฆ่าตัวตายโดยการกินยาฆ่าแมลง
แต่ยังเคราะห์ดีถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลได้ทันเวลา

เมื่อศึกจากการเป็นสามเณรก็นุ่งห่มชุดขาว
ระเวนขี่รถจักรยานบ้างหรือเดินบ้าง

เขาบอกว่าไม่มีใครทราบที่อยู่ที่ชัดเจน
ทราบแต่เพียงว่าเป็นคนเพชรบุรีครับ
ต้องเข้าไปเป็นคนเพชรบูรณ์

ผู้สื่อข่าวของเราเลยลงพื้นที่ไปยังบ้านหนองปล้อง
หมู่สองตะบนกันจุอำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรชบูรณ์นี่แหละ
ก็มีชาวบ้านบอกว่าได้พบกับอดีตเนรปอบนะ
คุยกับใครล่ะไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านค่ะ
คือผู้ใหญ่ลำยวนปาคำอายุห้าสิบสามปี
งานนี้ผู้ใหญ่จะว่ายังไงฟังเองเลยค่ะ
ขับมอไซค์มาเห็นแกนั่งขาว

ใจว่าเหมือนเคยออกข่าวใช่ไหม
เมื่อหลายปีที่แล้วที่ว่ากินเป็ดกินอะไรนะ ก็เลยโค้งเป็นห่วงคนกลุ่มนั้น
ก็เลยโค้งไปนั่งคุยกับเขาไปดูไปสังเกตการณ์ ก็ดูก็ไม่น่ามีพิษมีภัยนะ
คุยรู้เรื่องไหมคุยรู้เรื่องคุยไปเขาก็มีการแบบจ้องตาจ้องอะไรเราก็มองเขาก็ดู
ไม่น่ามีพิษมีภัย อะหลายหลายคนก็บอกว่าก็ยังดูพูดคุยปกติดี
ไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรแต่เอางี้เราไปเจอกับคนคนหนึ่ง
ที่เคยรักษาอาการปวดขากับอดีตเนรปอบคนนี้
ก็คือนางสุรินจันเรืองอายุหกสิบสองปีเป็นชาวบ้านหนองปล้องที่ตอนแรกเขาเนี่ยไม่รู้เลยว่า
คนที่มารักษาอาการปวดขาให้เขาคืออดีตเนรปอบโอ้โหพอรู้ว่าเอามีอดีตแบบนี้
บอกหน่อยได้ไหมว่ารู้สึกยังไงฮะ ปอบเนี่ยพอได้ข่าวแล้วรู้สึกกลัวไหมคะ
กลัวนี่ ก็กลัว ก็ว่าเป็นปอบเนาะก็กลัวแล้ว แต่เขาก็พูดดีนะ
พูดจาดีพูดนิ่มแล้วก็ไม่เห็นมีอาการยังไงนี่
แต่เขาเรียกตัวเขาแม่นะเขาว่าเขาเป็นอะไรล่ะ
เจ้าแม่กวนอิมเขาบอกเขาสิทธิ์เจ้าแม่กวนอิม โอ้โหเนี่ยแบบเนี้ย
หลายคนก็บอกว่าก็รู้สึกยังกลัวอยู่แต่บางคนบอกว่าออกก็ชินซะแล้ว
แต่ยังไงซะคนที่เคยพูดคุยกับเนรคนนี้เขาบอกว่าเขาดูดวงแม่น
เนี่ยคุณยายสุลินบอกเองเลยว่าเออตอนแรกก็กลัวแกแหละ
แต่พอคุยไปคุยมาก็ปกติไม่มีอะไรแถมดูดวงแม่นด้วย
เออก็ว่ากันไปแหละคนที่อยู่ในพื้นที่อาจจะคุ้นเคยกันเดี๋ยวยังไง

ค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อวานสิบสามมิถุนายนครบรอบการจากไปของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
อดีตราชนีลูกทุ่งนะคะก็ครบรอบยี่สิบเก้าปีบรรยากาศเป็นยังไง
หลายคนรอคอยการล้วงหายมีมาฝากค่ะ
น่าจะมีเสียงด้วยนะ น่าจะมีเสียงตืดตืดตืด กรี๊ดเลยนะ ยังพึ่งยังพึ่งใจเย็นๆนี่เป็นแค่การล้วงไหเท่านั้นยังไม่มีการออกรางวัล
ใดทั้งสิ้น ค่ะผู้ที่มีการจับฉลากขึ้นมาเนี่ยนะคะก็คือคุณเพชรพักควัฒน์ลูกชายของคุณพึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นั่นเองนะคะ

ช่วงไฮไลท์ที่หลายคนรอคอยพอจับขึ้น

การรักษาความปลอดภัยในช่วงของโควิดแบบนี้

เริ่มด้วยพิธีสงฆ์ตามหลักศาสนาพุทธ
แล้วก็มีการถวายสังขทานถวายเพลเป็นลำดับถัดไปครับ
ในช่วงหนึ่งก่อนที่จะเริ่มทางพิธีเนี่ยนะคะ
คุณไกรสอนสามีและคุณเพชรลูกชาย

ขึ้นไปคล้องแขนให้ทางหุ่นแม่พึ่ง
ส่วนคุณเพชรเองก็ไปกราบที่เท้าหุ่นของแม่พึ่งด้วยนะคะ

คุณไกรสอนกับน้องเพชรก็มาให้สัมภาษณ์กับทีมข่าว
พูดถึงว่าเมื่อคืนก่อนเนี่ยฝันถึงแม่พึ่ง
ฝันว่าแม่พึ่งเนี่ยมายืนยิ้มให้เลยนะคะ อืม

ก็บอกว่าได้พกรูปแม่พึ่งติดตัวเอาไว้

แล้วพอทั้งคู่ให้สัมภาษณ์กับทางสื่อมวลชนเสร็จแล้ว
ก็นั่งรถเก๋งสีขาว

งองูททหารเก้าหกเจ็ดแปดเชียงใหม่

ก็ไปรำลึกถึงราชินีลูกทุ่งนะคะ

เจ้าทองคำเขาบอกว่ามันน่ารัก
น่าเลี้ยงซะละเกินแต่บางคนบอกไม่ไหวเจออย่างนี้รักไม่ลงอะครับ
นี่ไง เจ้าทองคำมาเร็ว ชื่อทองคำครับน่ารักไหมครับ ไหนฮะ ทองคำ
แต่ว่ามันคือตัว ไอ้เข้ครับดูสิครับทองคำงับเต็มคำเลยครับ
เต็มปากเต็มคำจริง
เจ้าทองคำคือจราเข้ตัวเคืองแห่งวัดอุดมคงคาคิรีเขตจังหวัดขอนแก่น
เนี่ยครับงับเต็มที่แล้วนี่คนเลี้ยง พระท่านนี้แหละครับเป็นพระสงฆ์ที่ยืนอยู่ริมสระแบบนี้
คือท่านเนี่ยไปดูความเรียบร้อยและกำชับให้นักท่องเที่ยวถ้าจะมาให้อาหารและจะมาชมเจ้าทองคำในจุดนี้ก็ต้องอยู่ตรงนี้เท่านั้น

อย่าไปตรงอื่นนะ เออเดี๋ยวเจ้าทองคำมันมาเล่นด้วยไม่ไม่รับรองความปลอดภัยนะ
เนี่ยค่ะพระรูปนี้ก็คือพระลุนค่ะซึ่งเป็นพระลูกวัดที่นี่แหละท่านก็บอกว่าเจ้าทองคำเนี่ยตัวใหญ่นะยาวประมาณห้าเมตร

อยู่ที่วัดแห่งนี้โอ้โหนอนอ้าปากค้าง
คือที่มันอ้าปากแบบนี้มันระบายความร้อน
ร้อนมันร้อนแล้วที่แถวนี้เป็นที่ของมันมันอยู่เนี่ยมานานกว่าสิบปีแล้วนะค่ะแต่ก็ไม่มีนิสัยก้าวร้าว

นักท่องเที่ยวหลายคนมากราบไหว้พระแล้วก็ต้องแวะมาทักทายเจ้าทองคำนี้เหมือนกัน

เชื่องแบบนั้นมันไม่ใช่หมามันไม่ใช่คนหมายถึงว่ามันไม่ดุร้ายอะแต่ก็เชื่อว่าทางวัดดูแลอย่างดีแหละมันถึงไม่มีนิสัยเกรี้ยวกราดอะไรแบบนั้น
เนี่ยครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมยังส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกับเราได้อยู่เหมือนเดิมนะ
มาได้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะชวนคุยกันง่ายเลยวันนี้นะคะคุณผู้ชมว่าว่าอะไรว่าคุณจะใช้สิทธิ์คนละครึ่งซื้ออะไรนะ
ส่งกันเข้ามาช่วงนี้แต่ว่าช่วงหน้าค่ะจะพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้เมื่อพ่อบ้านถูกใช้ให้ล้างจาน

บอกได้เลยว่างานนี้แม่บ้านมีอึ้ง

ช่วงหน้ากลับมาตามต่อกันแบบชัดใน คู่กัดสะบัดข่าว
ต้อนรับกลับเข้ามาสู่คู่กัดสะบัดข่าวช่วงนี้ต้อนรับแขกรับเชิญคนสวยทั้งสองท่านคุณทรายพกามาและคุณเอลินค่ะ

เราพร้อมแล้วที่จะฟังเรื่องราวของพ่อบ้านแม่บ้านค่ะสองสาวพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ ค่ะอย่างคุณไอรินก็เป็นแม่บ้านนะ ทำงานบุ้งทำงานบ้านอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ ถูกต้อง ทำ
ค่ะ น้อย น้อยนึงทำงานบ้งค่ะงานบ้านไม่ค่อยทำ ทำงานบ้งเหรอคะ
เออเดี๋ยวให้ดูคลิปนี้เป็นเรื่องของการช่วยเหลือแล้วกันอยู่อย่างสมารณชัน

ดี ดีมาก คุณสามีเราก็ต้องช่วยเหลือคุณแม่บ้าน ในการล้างจานไปดูให้เป็นตัวอย่างนะครับ
โอ้โหแถวบ้านเรียกว่าล้างยับเลยครับ โอ้โหดูสิ
โอ้โหดูสิครับ ท่าทางในการล้างอย่างกับกังฟงกังฟูไอ้หนุ่มคาราเต้
อะไรขนาดนั้น ต้องออกแรงกันสุดตัวเลยนะ

การล้างจานที่เอวบิดเอวเบี้ยวขนาดนี้
ดิฉันอยากรู้ว่าเขามีความในใจอะไรหรือเปล่า
เขาไม่ได้โกรธภรรยาใช่ไหมคะ?

เดี๋ยววันนี้เอาอีกนะคะ ก็ต้องทำอีก
เป็นพ่อบ้านที่ดี อันนี้เรามาชื่นชม ใช่ค่ะ ดี ครับผม
หมดเวลาแล้วต้องลาไปก่อนอย่าลืมติดตามด้วยข่าวเย็นไทยรัฐ
พี่เบิร์ตกับพี่กระเต็นรออยู่นะจ๊ะ ลาไปแล้วสวัสดี ครับ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป